ส่วนเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าค่ะที่เชียงใหม่เพราะว่าจับคนร้ายได้แล้ว
คนร้ายไปหลบอยู่ในกระท่อมอยู่ในป่านะคะคือประเด็นคือมันมีผู้ชายสองคนที่เขาอ้างว่า
มองหน้ากันเขม่นกันในร้านเหล้าแถวแถวในหมู่บ้านครับ
พอคำเหม็นกันก็เลยทะเลาะกันตัวฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าทางฝ่ายผู้ตายอะมีมีด
เขาก็แย่งมีดมาแล้วก็เอามีดฟันหัวไปที่ผู้ตายแล้วเขาก็หนีไปขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ไม่รู้ว่าตายเหรอไม่คิดว่าเขาตายแต่มีดคือฟันหัวเขาเลยนะอ่า
เขาตายนะแล้วตัวเองก็ไปซ่อนตัว สุดท้ายโดนจับนะคะโดนจับแล้วตำรวจสภ. ครับ
กลางป่ากลางไร่เลยอะ ในพื้นที่ตำบลนาหวาย
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าไปก่อเหตุเอามีดฟันหัวในทอง
บุญเป็งอายุสี่สิบนะคะครับเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
ภาพที่อยู่บนแคร่คือภาพผู้เสียชีวิตนะคะคือเขาพยายามจะมาขอความช่วยเหลือค่ะ
สุดท้ายก็มาเสียชีวิตบนแคร่ไม้ไผ่ที่กระท่อมกลางสวนลำไยในพื้นที่หมู่สิบสอง
ตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองคือเขาพยายามจะตะเกียกตะกายมาขอความช่วยเหลือ
แต่ไปไหนไม่ไหวแล้วฟุบอยู่ตรงนี้แล้วก็เสียชีวิตไปเลย
นายมานูนพอโดนจับ รับสารภาพว่าเอามีดฟันหัวผู้ตายจริง
แต่ไม่รู้ว่าเขาตายครับเขาอ้างแบบนี้นะคะ
บอกว่าสาเหตุก็คือ มองหน้ากันเขม่นกันในร้านเหล้าในหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วมีการพูดจาท้าทายกันนายมานูลผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาออกมาก่อน
พยายามจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแล้วนะแต่ว่าในทองผู้เสียชีวิตอะ
ก็เดินแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา ทีเนี้ยต่อยกัน
เขาอ้างว่าทางฝั่งผู้เสียชีวิตมีมีดแล้วควักมีดออกมาก่อน
ก็เลยแย่งมีดมาแล้วก็เอามีดฟันไปที่หัวของผู้เสียชีวิตทีนึง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปไม่รู้ว่าเขาตายนึกว่าเขาแค่เจ็บ
ครับ แต่ตำรวจบอกว่าโอ้โหกว่าจะได้ข้อมูลชุดนี้มาเนี่ย
คุยกันอยู่นานพูดจาวกไปวนมายังอยู่ในอาการคล้ายคนเมาอยู่เลยอะค่ะ
ตัดคนคนออกไปจากโลกได้หนึ่งคน เรื่อง ถ้าเกินกว่านั้นนี้ ผมไปอู้ ผมครับ ครับ ชั้นศาล ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ก็รู้จักเขาก่อน ไม่อย่างเดี๋ยวอู้อย่างอู้มาอย่างของหัวเนี่ยอย่างไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้กันนะรถไปเนาะ คือความร่วมมือคือบอกไปเอาความจริงอะ เขาต้องการความจริงถ้าความจริงไม่ได้ ผมเอาตามพยาน
ฐานนะ ครับครับครับครับเอาตามจริงไอ้น้องเนาะ ครับ คือมันมีอย่างไรที่เขาอู้กันบอกเหมือนเปิ้นบอกร้องอู้ที่เปิ้นหาเขาจะได้ดูกล้องไอ้ไป ได้ตาม ครับ เอาอย่างมันเอาเอาอย่างมันเนาะเอาปะกุยใส่มันเตะมันก็อย่าง ตีมกำเดียว เอาอย่างตีอะ ผมได้ตีมันกำเดียว ครับ แล้วกุ้ยนี่ก่ะครับ ข้างซ้ายข้างขวา ข้างขวาครับ ผมผมถนัดขวาเนาะเขาคนเดียวครับ เอาคนเดียว
ดูสิคะท่าทางของผู้ก่อเหตุลักษณะการพูดของผู้ก่อเหตุ

ว่าพูดจาดูวกไปวนมายังดูเหมือนเมาอยู่เลยค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพจอมทองก็นำตัวนายมานูลผู้ก่อเหตุคนนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ก็คือจุดที่นายมานูลเจอกับผู้เสียชีวิต
บนถนนบ้านหนองเพาะหมู่สิบห้าตำบลแม่สอย
จุดนี้นายมานูลอ้างว่าผู้เสียชีวิตท้าทาย
ท้าทายกันมาตั้งแต่ร้านขายของชำที่เป็นร้านขายเหล้า
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรอ
นัดเคลียร์กันบนถนนแล้วมันก็เกิดเหตุขึ้น
มีคนอยู่ในเหตุการณ์ค่ะนายแสนชัย
แสนชัยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะถูกฟันเนี่ยนะ
ทั้งคู่เจอหน้ากันโดยบังเอิญที่ร้านขายของชำแล้วก็สั่งเหล้า
แต่ตัวผู้เสียชีวิตหันไปมองหน้าผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุถามกลับไปว่ามองหน้ามีปัญหาอะไร

ตอนนั้นผู้เสียชีวิตเขาไม่ตอบด้วยซ้ำนะคะ

เขาก็พยายามจะบอกว่าเอออย่าไปมีเรื่องอะไรกันเลยกลับบ้านกันไปก่อนดีกว่า
จากนั้นนะคะก็แยกย้ายกันกลับแต่ไม่คิด
ว่าเหมือนกับว่าผู้เสียชีวิตจะกลับไปเอามีด
แล้วก็ไปจอดรถดักรอนัดเจอกับผู้ก่อเหตุอีกรอบหนึ่ง
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องบานปลาย

ผู้ตายบอกว่าเออเมื่อกี้ใครท้าตีกูประมาณนี้
แล้วก็แกก็เอามีดออกมา
เสร็จปุ๊บไอ้คนก่อเหตุนี่เขาบอกว่า
ปุ๊บก็แกก็ออกไปเลยครับ ออกไปออกไปเสร็จปุ๊บ มันมันไปนัดเจอหรือ ผมไม่แน่ใจนะ
จะไปนัดเจอกันหรือเปล่าผู้ตายแกออกไป สักประมาณร้อยสองร้อยเมตรครับ

คุณผู้ชมคะเจ้าของสวนลำไยที่ผู้เสียชีวิตเขาทำงานอยู่ด้วยอะค่ะครับ
นายสมบัติวันนี้ก็พาทีมข่าวไปดูจุดที่ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นลูกน้องอะนะคะ
แล้วก็ไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือกับใครพยายามจะแบบกัดฟันขี่รถมาที่สวนลำไยมาขอความช่วยเหลือ
แต่ตอนนั้นเจ้าของสวนลำไยบอกว่าเออเสียใจเหมือนกันตัวเองไม่อยู่จริง
กลับมาอีกทีคือเห็นตัวผู้เสียชีวิตนอนหายใจรวยรินไปแล้วอะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงแคร่ตรงนี้ค่ะ
เสียใจมากนะคะเจ้าของสวนบอกเพราะปกติแล้วผู้เสียชีวิตเป็นคนขยันทำมาหากิน
ช่วยงานในสวนเต็มที่วันนี้ตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้แล้วชาวบ้านก็โล่งใจ
ขอให้ตัวผู้ต้องหารับโทษอย่างสาสมค่ะ ครับ
พอดีมันโอ้มันถ้ามารับจ้างมัน
ผิดชอบหมด ดี ครับ คนผู้ก่อเหตุนี่พ่อพอรู้จักบ้างไหม แต่รู้จักแต่ชื่อเนาะหน้านี่ก่อน
ครับไม่ค่อยรู้จักพอดีที่ผลมาเห็นมันจะหายใจอยู่นะ
รถกู้ชีพขึ้นมาอีกประมาณอยู่สิบห้าสิบนาทีเนาะ
นั้นที่ไปเนี่ยคือสภาพเขานอนอยู่บนแคร่แล้ว น้องหงายในนี้แล้ว
ส่วนเรื่องทางคดี
ตำรวจแจ้งข้อหาผู้ต้องหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ